ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปหาอะไรกินกันดีกว่าคุณผู้ชมครับ
เงินในกระเป๋ามีไหม
ถ้ามีไม่ถึงสิบบาทบอกเลยนะก็อิ่มได้
ตอนนี้ ไม่มีสักบาท

เพราะว่าเงินในกระเป๋าของคุณถ้ามีแค่สิบบาท
หรือว่าพอดีพอดี
บาทคุณก็ทานได้เพราะว่าร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวชามละเก้าบาทเอง

ที่จังหวัดราชบุรีครับคุณผู้ชมครับไปที่นี่บอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะครับ
ร้านนี้ที่ตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
บอกเลยว่าถึงแม้จะเป็นร้านเล็กแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ
แล้วเป็นร้านเด็ดร้านดังประจำตำบลท่าราบเลยทีเดียวนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวของเขาเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
แล้วก็มีเส้นใหญ่เส้นเล็กมีเหลืองขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
ความพิเศษของที่นี่คือน้ำซุปฮะ น้ำซุปของที่นี่มันเจ้มจนจม ค่ะ

กรอบ อร่อยติดอกติดใจอย่างแน่นอน ราคาก็บอกเลย ค่ะ
เป็นมิตรอย่างมาก เป็นมิตรเฉยค่ะคุณ
บาทชามละเก้าบาทใครจะเชื่อครับเก้าบาทขายได้เหรอครับ

ผู้สื่อข่าวของเราไปถามทันทีเลยครับว่าทำไมทำไมเจ้าของร้านถึง
ขายแบบนี้คุณกัญญนัทนะครับก็เล่าว่าก่อนหน้านี้ตนเองขายอาหารตามสั่ง
แต่ด้วยที่ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะ
ค่าครองชีพสูงขึ้นจึงมีแนวคิดที่หันมาลองขายก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
แล้วขายแบบให้มีราคาที่ถูกลงมาหน่อย
ปรากฏว่าเฮ้ยได้รับผลตอบรับที่ดีเกินคาด
เรียกได้ว่าดีขึ้นเรื่อยเลยทีเดียวนะครับ
ประชาชนลูกค้าหลั่งไหลมาทานทุกวี่วัน
เยอะขนาดไหนยังไงบอกเลยนะ
วันหนึ่งขายได้เป็นพันเป็นพันชาม
เยอะมากขนาดนั้นเพราะว่าอะไร
คนหนึ่งนะครับมาสั่งทีเขากินกันเป็นสิบชาม
บางครอบครัว สามสิบถึงห้าสิบ ชาม
กากหมู หมูนุ่มลูกชิ้นโอ้โห กากหมูอันนี้สำคัญนะ
ให้ตายเถอะ ชามเดียวไม่พอจริงอะ ไม่พอค่ะเพราะว่าชามเก้าบาทเราสามารถทานเท่าไหร่ก็ได้ถ้าเรามีตังค์
ใช่แล้วล่ะครับ เอาอยากกินไหมอะ ไปกินกันได้นะครับย้ำกันอีกทีว่าร้านนี้อยู่ริมถนนเพชรเกษมสายเก่าหมู่หกตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ค่ะอยากกินแล้วค่ะ
ชามหนึ่งเก้าบาทถูกมากแคบหมูยังแพงกว่าอีก เออจริงคุณแต่ว่าอันนี้คือเขาก็แบบว่ารวมๆไปถ้าอยากซื้อแยกก็สั่งได้ใช่ไหมคะ
ได้หมดครับได้หมดยัง ไงซะก็ลองพูดคุยกับทางเจ้าของร้านดูแต่ ว่าผมชอบตรงที่ชามละเก้าบาทแล้วมันเล็กพอดี คุณรู้ไหม มันไม่ได้ใหญ่จนเกินไปเป็นชามพอดี อา ค่ะ อา ค่ะ

ปรุงปั๊บอร่อยปุ๊บเลย อืม

ทีคุณถ้าเกิดชามใหญ่มากมันอืดง่ายมันจะไม่อร่อย
ก๋วยเตี๋ยวเรือหรือก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้มันต้องทานชามเล็ก
กินต่อกับมันหมดหมดชามนี้แล้วแล้วต่อชามต่อไป
สักพักนึงเออกองสูงเท่านี้
กลายเป็นคอนโด ถูกต้องอร่อยเด็ดนะคะมีเก้าบาทก็อิ่มท้องได้
การันตีความอร่อยกันเลยใครหิวยังไงก็อย่าลืมลองไปหาชิมหาทานกันดูได้นะจ๊ะ